ดูเรื่องใกล้ตัวเรื่องของขโมยขโจรหน่อย
สะแก้วพรมแดนติดกับกัมพูชาถูกไหม

แก๊งโจรกรรมรถจักรยานยนต์อลวาดค่ะคุณผู้ชม
อารวาสคือขโมยเสร็จปุ๊บจะส่งขายเลยไง

ตำรวจทราบข่าวไล่ล่ากันมันแบบนี้ค่ะ
คนร้ายหนีหัวซุกหัวซุนเลยค่ะ
เต้น
เหี้ย

ทุลักทุเลล้มลุกคลุกคลานนะฮะ
ค่ะ นี่เมื่อก่อนได้ยินว่าวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าใช่ไหม
นี่วันหนึ่งฉันหนีเข้าป่าหนีเข้าไปในป่าสองข้างทางแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วสุดท้ายกรรมตามทัน ครับ
หนีไปเจอลักษณะพื้นดินเป็นโครนนะคะ
ขับไปต่อไม่ไหวรถมอเตอร์ไซค์ล้มลงนะคะ
แล้วตัวเองก็พยายามหนีเข้าไปในป่าสุดท้ายถามว่าตำรวจจับได้ไหม
ได้ค่ะ สุดยอดมากแล้วจังหวะที่หนีเนี่ย สุดยอดนะฮะ
ยิงปืนใส่เจ้าหน้าที่หนึ่งนัดด้วยนะแต่ว่าเคราะห์ดีมาก
กระสุนไม่โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเอาล่ะจับได้ในที่สุด
จะบอกว่าคนร้ายรายนี้มืออาชีพและขโมยเป็นอาชีพเลย
เพราะว่าอะไรรู้ไหม ยังไงฮะ
การขโมยรถมอเตอร์ไซค์ครั้งนี้ล่าสุดที่เราเห็นในคลิปเนี่ย
มันใช้เวลาก่อเหตุสองนาทีในการขโมย นะ สามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา โอ้โห ชำนาญมาก
ผู้ต้องหาสองรายค่ะนายพิเชษชัยบุตรงามอายุสามสิบเอ็ดปี
อีกคนชื่อว่าวัฒนสายสินอายุสามสิบเอ็ดปี
นี่ค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคะคนหนึ่งเนี่ยขับรถกระบะมาส่ง
อีกคนหนึ่งลงจากรถกระบะไปขโมยค่ะสองนาทีเท่านั้น
ขโมยรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีขาวของชาวบ้านที่จอดไว้บริเวณหน้าร้านขายเครื่องสำอาง
ในพื้นที่ของจังหวัดสะแก้วไปได้ค่ะเจ้าหน้าที่พอทราบข่าวนี่นี่
จังหวะขโมยเฮ้ยตอนที่มันเข็นออกมาแล้วจู่
ใช่ค่ะเป็นเราเนี่ยถามว่าไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ของตัวเอง
ขโมยแบบนั้นได้ไหมสตาร์ทได้เลยอะ
คุณผู้ชมทีนี้ตำรวจพอทราบข่าวไปลงพื้นที่ค่ะตรวจสอบกล้องวงจรปิด
จนกระทั่งทราบว่าคนก่อเหตุอยู่ในพื้นที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสะแก้ว
ก็เลยลงพื้นที่ไปควบคุมแล้วที่ที่ฉันบอกว่าขโมยเป็นอาชีพ

มันตระเวนขโมยค่ะไม่ใช่เฉพาะจังหวัดสะแก้วนะคะ
พัทยาหนองขามชนบุรีก็ไปขโมยมาแล้ว
แล้วนี่ค่ะสุดท้ายรวบของกลางมาได้ทั้งหมดสามคันนะคะ
เพราะผู้เสียหายเขาไปแจ้งความรถหายไว้ที่พัทยาหนองขามชนบุรี
แล้วก็นี่รวบมาได้รวมถึงที่สะแก้วด้วยนะคะ
อันนี้งานนี้ต้องชื่นชมตำรวจนะคะทำงานแบบสู้ตายมากเลย
แต่น่าแปลกใจทำไมเข็นออกไปง่ายขนาดนั้นนะเข็น ไปแล้วสตาร์ทติดด้วยนะครับนะ ค่ะ